ดูโจรอารวาสหน่อยฮะเป็นโจรขโมยข้าวเปลือก
ซึ่งชาวบ้านชาวนาเขาเอามาตากไว้อยู่ข้างถนน
ปรากฏว่าโอ้โหมันขโมยไปเป็นตันเลยนะฮะ
ชาวนาบอกโอ้โหเดือดร้อนจริง
เพราะกำลังจะขายข้าวได้อยู่แล้วหายไปเป็นตัน
มูลค่าที่หายไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
พื้นที่ที่ชาวนาได้รับผลกระทบก็คือพื้นที่ตรงนี้นะฮะ
เพราะชาวนามาตากข้าวกันอยู่ที่ถนนสายหัวเสือปังกูอำเภอประโคนชัย
ชาวบ้านก็จับกลุ่มพูดคุยกันหาวิธีป้องกันโจรขโมยข้าวเปลือกแล้วครับ

คือชาวบ้านเขาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
นอนเฝ้ากันถึงตรงข้างถนนแบบนี้เลยนะครับ
แต่มันก็มีหลุดหูหลุดตาไปนะคุณนะ

โดยนายปัญญาเชนประโคนอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะฮะเป็นชาวนาตำบลปังกูนะครับ
ซึ่งเดือดร้อนจากการถูกขโมยข้าวเปลือกเล่าให้ฟังบอกว่า
คือเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ
จ้างรถเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวขึ้นมาแล้ว
แล้วก็เอาข้าวมาตากไว้
ข้าวที่ตากไว้มีประมาณแปดตันนะครับ

การตากไว้บนถนนเนี่ยคือผมก็เดือดร้อนตอนนี้
คนวิพากษ์วิจารณ์การตากข้าวบนถนนอะไรอีกนะฮะ
แต่ผมก็ต้องจำใจตากไว้เพราะไม่มีที่ตากนะครับ
แต่ทีนี้ฮะช่วงที่ผมไม่ได้เฝ้าข้าว
ไม่นานแค่นั้นเองผมกลับไปเอาของที่บ้านนะครับ
แล้วก็กลับไปเพื่อจะไปเอาของมานอนเฝ้าอยู่อีกครั้งหนึ่ง

เห็นมีคนมากรอกเอาข้าวเปลือกขึ้นรถกระบะไปนะ
เอ อาปัญญา
ปัญญาเป็นคนสั่งให้เด็กมากรอกข้าวไปขายหรือเปล่า
อาบอกไม่ได้สั่งใครเลยเนี่ย
ก็เลยวิ่งกลับไปดูตรงจุดที่ตากข้าวเปลือกไว้
ปรากฏโอ้โห มันเอาไปซะแล้วคุณ
ตามจับกลุ่มตัวมาไม่ทันด้วย

น่าจะประมาณหนึ่งตันประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ
จากการสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์ก็ทราบว่ามีวัยรุ่นประมาณสักห้าคนเนี่ย
ขับรถกระบะลักษณะแต่งซิ่งเข้ามาจอด
แล้วทีนี้โหลงมานี่กรอกข้าวคืออันนี้
ตักแล้วก็ไปใส่กระสอบแล้วก็ขนขึ้นรถขับหลบหนีไปเลยนะครับ
ส่วนทางด้านของนางสาวลันทราวิงประโคน
เป็นภรรยาของคุณปัญญาก็เปิดใจด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือ
บอกว่าทำนามาทั้งปีลงทุนไป
ค่าไถค่าปุ๋ยค่าเกี่ยวหมดไปกว่าหกหมื่นบาท
หวังว่าเกี่ยวแล้วจะไปขายหาเงินใช้หนี้ทกศมาเจอแบบนี้
โอ้โหก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาอีกนะครับ
ดูข้าวมันก็หมดเยอะ ตกใจ

ก็ประมาณถ้าอุ้มหนึ่งก็เกือบหมดอุ้มเนาะอุ้มกว่ามันก็เกือบหมด
ถ้าเป็นกระสอบถ้าอุ้มหนึ่งมันก็ประมาณยี่สิบห้านะคะ

เสียใจค่ะก็กินข้าวไม่ได้เลย
เพราะว่าเราก็หวังว่าปีนี้มันข้าวมันถูกไง
ก็เลยว่าจะเก็บไว้ขายตอนปีใหม่เสร็จแล้วข้าวน่าจะได้ราคาก็เลยเก็บไว้ก่อน
ปกติทุกปีจะขายแล้วแล้วก็จะส่งทกศเลย

ก็หมื่นทั้งต้นทั้งดอกก็ห้าหมื่น
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอดู
ก็ต้องหาเงินกู้กู้ไปใช้หนี้ทกศก่อน
เป็นปีต่อปีเพราะว่ามันต้องชำระปีต่อปีนะคะ
กว่าจะทำนาได้ก็ปีหนึ่งกว่าจะทำนาได้เนอะ
ก็ลำบากนะคะ

ก็จะลงพื้นที่หาหลักฐานทั้งหมดนะฮะ

คาดว่ากลุ่มคนที่มาขโมยน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่
แต่น่าจะเคยก่อเหตุในลักษณะนี้มาแล้ว
มันมากรอกข้าวมันขโมยมันไปอย่างรวดเร็ว
ทีนี้ชาวนาเองก็บอกว่าทีนี้ก็ต้องแบบโอ้โหช่วยกันเป็นหูเป็นตานะ

กลางวันก็ต้องมาตากแดดนอนเฝ้า
กลางคืนก็ต้องมาตาค้างนอนเฝ้า
เพื่อไม่ให้หัวขโมยมันมาขโมยแบบนี้ได้อีกนะครับ